ติดตามกันได้นะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ